เรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะกรณีสิบตำรวจโทยิงกรศาสินะคะ
ที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะเพราะว่าไปทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิง
ที่ดึงตัวมาเป็นทหารรับใช้แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเยอะมาก
วันนี้ที่ต้องตามต่อก็คือที่เมื่อวานเล่าค้างไว้
มันมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
บาทซื้อวุฒิปริญญาตรี เมื่อวานนี้เราสองคนก็พูดไปแล้ว ว่า ครับ ใช่
ต้องออกมาตอบนะ เขาออกมาตอบนะคะ เออว่ายังไง ตอบแล้วเหรอ?
ทางมหาวิทยาลัยเอกชนออกมาตอบนะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องตาม
สองคือ ไปแจ้งความเพิ่มคนที่ร่วมทำร้ายร่างกายไม่ใช่แค่สิบตำรวจโทหญิงกรศศิ
อืม ที่เคยไปเที่ยวหัวหินด้วยกัน แต่เป็นเพื่อนชายคนสนิท
ใช่ค่ะวันนี้ต้องตามเพิ่มก็เพราะว่าเมื่อเช้าค่ะที่สภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ครับ อืม ผู้ชายคนนี้ไปมอบตัวนะคะ นายคมสิทธิ์เป็นเพื่อนชายคนสนิทหรือเขาว่า
ว่าก็เป็นแฟนเลยแหละเนอะเขาก็ยอมรับว่าคบหากัน เขาบอกเป็นแฟนคนปัจจุบัน
ใช่เป็นแฟนกัน แต่ว่าจะเคยเป็นแฟนใครเป็นเมียน้อยอะไรสวเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่แต่เขาบอกเขาเป็นแฟนกับเจนุสน่ะ เขาไปมอบตัวกับตำรวจ
นายความก็ไปนะคะแม่ก็ไปนะคะไปถึงก็ไปพบตำรวจเลยในนักข่าว
ก็พยายามจะจิ้มไมค์ถามเขาไม่พูดอะไรทั้งนั้น ส่วนผู้เสียหายค่ะ ครับ
ก็มาพร้อมกับทนายความมายื่นคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
เพราะผู้เสียหายเขากังวลเรื่องของความปลอดภัยกลัวว่าจะได้ประกันตัว
เพราะว่าครอบครัวยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ ทีนี้ค่ะ
ประเด็นที่ ผู้ต้องหาอ้างว่าลงมือทำโทษเพราะอบรมสั่งสอนเนี่ยนะคะ
ก็อยากจะถามกลับว่ามันรุนแรงเกินไปไหมเพราะว่ามันรุนแรงถึงขั้น
ทำให้จมูกหักเลยแล้วก็ทำโอ้โหอย่างในคลิปภาพ
มันรุนแรงหลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายดูก่อนนิดนึงนะคะ อืม
ณจุดนี้มันก็มีการทำร้ายจนดั้งหักค่ะจุดนี้มีค่ะ
หนูอยากรู้ว่ามันเกินไปไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
กับคำสั่งสอนที่เกิดขึ้นหรือกับสิ่งที่หนูกระทำจนเขารู้สึกว่าเขาจะต้องสั่งสอน
แล้วสิ่งที่เขาลงมือกระทำกับหนูเนี่ย มันเกินไปไหมค่ะ
กังวลใจค่ะ ครับในเรื่องอะไรบ้างครับ ยังไม่คือเกรงว่าถ้าศาลไม่ให้คัดค้านกัน
กันตัวนะคะเกรงว่าเราอาจจะถูก คุกคามหรือว่าอาจจะถูกข่มขู่
ข่มขู่อีกได้ค่ะ อ่าก็ต้องไปดูหลายเรื่องหลายปมมันฮะ
สำหรับเรื่องของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิแต่ถ้าเป็นเรื่อง ประเด็นแรกสุดเลยเนี่ย
มันจะเป็นเรื่องการฝากผู้เสียหายเข้าเป็นทหาร อืม
ส่วนตัวเองก็เคยรับสารภาพกับบิ๊กโจ๊กตอนที่ถูกสอบปากคำบอกว่ามีคนฝากเข้าตำรวจ
แต่ระหว่างที่มีเรื่องเกิดขึ้นเป็นคดีเกิดขึ้นเขาตรวจสอบไปพบว่าเธอสังกัดตำรวจสันติบาล
แต่มีชื่อไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าชายแดนใต้
ซึ่งได้ไปทำงานหรือเปล่า ว่าตามเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายบอกเนี่ย
อยู่ที่บ้านที่รัชบุรีตลอดเลย มันมีเรื่องเบี้ยเสี่ยงภัยนู่นนี่นั่นอะไรอีกนะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ได้สั่งการเรื่องนี้แล้วนะครับโดยพลเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยว่า วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ประชุมสภากลาโหมผ่านระบบ video conference นะฮะ
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะ
ตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญรอการวินิจฉัยเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกแปดปี
ส่วนงานในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ที่ได้ประชุมสภากลาโหมผ่านระบบ video conference วันนี้
กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสอบสวน
และต้องรีบหาคำตอบกรณีการนำชื่อสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ไปช่วยราชการที่กอรมนภสี่ส่วนหน้า
เพื่อให้เกิดความกระจ่างกับสังคม

ทุกหน่วยงาน ต้องคัดคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
และขอให้หน่วยที่รับตัวไปช่วยราชการต้องกำกับดูแลกำลังพลในสังกัด
ยืนยันว่าทางกองทัพไม่มีการปกป้องพวกเดียวกันใครผิด ก็ต้องว่าไปตามผิด

คิดว่าเรื่องนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
รอสักนิดหนึ่งเพื่อการสอบสวนตามข้อเท็จจริง
แล้วก็การดำเนินตามกระบวนการภายใน
ส่วนที่เป็นข้อกฎหมายนะครับก็ดำเนินการไปตามข้อกฎหมายนะครับ
อันไหนที่เป็นเรื่องของ กฎหมาย นะครับ
ก็ดำเนินไปตามกลไกของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมนะครับ

เราก็ดำเนินการตามกระบวนการทางวินัยนะครับ
ทั้งทหารตำรวจทั้งกรมนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์วันนี้มาทำงานนะฮะ

ค่ะแต่ตอนแรกบอกว่าให้เหมือนทีมแบบ
ก็นึกว่าท่านจะไปเอง ท่านก็เลยสั่งเรื่องนี้เลยบอกไปตรวจสอบเรื่องนี้เลย
ค่ะ เรื่องใครเป็นคนรับหรือโอนย้ายอะไรยังไงให้กรสะสิเนี่ย
จากตำรวจสันติบาลเนี่ยมาช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าด้วย
แล้วทำงานไม่ทำงานอย่างไรนะฮะ ชาวโซเชียลชาวเน็ตก็ตั้งคำถามนะครับ
กรณีการขอตัวสิบตำรวจโทยิงกรสะสิไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ย
อย่างนี้มันคือกาฝากกองทัพหรือเปล่า แล้วมันมีแค่คนเดียวหรือเปล่า ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเบียดบังอัตรากำลังพลทางชายแดนใต้
เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ
ที่มีการเบิกเบี้ยต่างประเทศทับซ้อนกับเบี้ยในจังหวัดทางภาคใต้
มันเคยมีคนเบิกเบี้ยซ้อน คุณเบิกเบี้ยเดินทางไปทำงานต่างประเทศ อื
พร้อมกับเบิกเบี้ย ไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้
มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผอรมนด้วยนะครับ
เปิดเผยถึงการนำชื่อของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิที่เป็นตำรวจสันติบาล
แล้วมีชื่อไปช่วยราชการที่กอรมนภสี่ส่วนหน้า
แต่ไม่ได้ไปปฏิบัติงานจริงผบทบบอกว่าหน่วยงานกำลังตั้งกรรมการตรวจสอบอยู่นะครับ
ที่มีการเปิดเผยเรื่องราวผ่านสื่อออนไลน์บอกว่านี่คือนี่คือการเบียดบังอัตราของกำลังพล
เอาชื่อไปใส่เป็นกาฝากกองทัพเบิกเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเสี่ยงภัยจากกองทัพ
พบทบระบุว่าก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยมันถูกไม่ถูกอย่างไร
มีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นจริงไหมและมีข้อบกพร่องตรงไหนที่ต้องไปแก้ไข
นักข่าวก็ถามท่านผบทบนะฮะ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีการไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยเยอะไหม

จากทหารกันเองเนี่ยมีหน่วยอื่นไปช่วยอีกเยอะไหม ท่านบอกว่าจำไม่ได้เพราะมันเยอะมาก
กำลังพลของกอรมนเนี่ยมีหลายหมื่นคน อ่าอันนี้เรื่องหนึ่งนะ อืม
ค่ะ ทีนี้มาต่อเรื่องที่พูดค้างไว้ค่ะ พูดค้างไว้นิดนึง ครับ
อ่านี่คดีหลักเลย อ่าเรื่องหลักที่พูดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ ครับ
เขาก็ไม่คุยอะไรกับนักข่าวใช่ไหมคะ ผู้เสียหายเองก็ไปครับ
คัดค้างการประกันตัวเพราะว่ากลัวว่าถ้าประกันตัวออกมา
ตัวผู้เสียหายเขาจะได้รับผลกระทบเขาก็กังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัย

เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายกันอีกสักทีนะคะ ณจุดนี้มัน
ก็มีการทำร้ายจนดั้งหักค่ะจุดนี้มีค่ะหนูอยากรู้ว่ามันมันเกินไปไหมกับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคำสั่งสอนที่เกิดขึ้นหรือกับสิ่งที่หนูกระทำ
จนเขารู้สึกว่าเขาจะต้องสั่งสอนแล้วสิ่งที่เขาลงมือกระทำกับหนูเนี่ย มันเกินไปไหมค่ะกังวลใจค่ะ ครับในเรื่องอะไรบ้างอะครับ ยังไม่คือเกรงว่า
ศาลไม่ให้คัดค้านการประกันตัวนะคะ เกรงว่าเราอาจจะถูก คุกคามหรือว่าอาจจะถูกข่มขู่ข่มขู่อีกได้ค่ะ สอบปากคำสามชั่วโมงค่ะ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ห้องพักชั้นสามสิบคอนโดมิเนียมที่ชะอำนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผู้เสียหายบอก
ว่าถูกทำร้ายร่างกายจนดั้งหักอะค่ะ

ในห้องพักชั้นสามสิบคอนโดมิเนียมแห่งนี้

คมศิษย์ก็เดินลงมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่

ก็พอถามเรื่องของการมามอบตัวในวันนี้เนี่ย

ตอบว่าให้ถามร้อยเวรเอง
ตอบแค่นี้เลยให้ถามร้อยเวรเอง

เลือดอยู่อันนั้นคือคราบเลือดของ

รับสารภาพหรือปฏิเสธคะพี่ พอดีอยากฟังคำชี้แจงพี่นิดนึงอะค่ะ เราเราเราสารภาพหรือปฏิเสธไหมคะพี่ กับ

อันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะ?

ไปเจอร่องรอยคราบเลือดด้วยนะคะ
บนห้องพักที่บอกว่าเป็นจุดที่ทำร้ายผู้เสียหายอะค่ะ

มีอุปกรณ์ที่ผู้เสียหายบอกว่า

พยายามจะหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอนะคะ

ส่วนเครื่องช็อตไฟฟ้าก็ไม่เจอนะคะ

สงสัยสิบตำรวจโทยิงกรศศิเอาติดตัวไปด้วยหรือเปล่า

เขาพกเครื่องช็อตไฟฟ้าติดตัวตลอดเวลา

ที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีไปขอฝากขัง
ครอบครัวใช้เงินสดยื่นประกันตัวหนึ่งแสนบาท สารอนุญาตค่ะ
สุดท้ายก็เลยได้ประกันตัวออกมา นายคมสิทธิ์ก็ไม่คุยกับสื่อนะคะ
รีบขับรถออกไปทันที นักข่าวก็เลยถามพี่ชายของนายคมสิทธิ์ค่ะ
พี่ชายใส่เสื้อสีดำดำนะคะ พี่ชายบอกว่า
ให้ไปถามทางคุณพ่อดีกว่า คุณพ่อของนายคมสิทธิ์
คนที่ใส่แว่นนะคะ พี่ชายโยนให้ถามพ่อใช่ไหมคะ อ่า
เราก็เลยถามพ่อนี่นี่เสื้อลายขวางเนี่ยนะคะ คุณพ่อพูดไหม
พ่อบอกว่าตอนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริง
ทนายความของนายคมสิทธิ์ก็นำคุณพ่อขึ้นรถไม่ยอมให้คุยต่อนะคะ
แล้วก็ตำหนินักข่าวด้วย
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยหมดแล้วในในในชั้นศาล
แต่ว่าเราอยากพูดอะไรในฝั่งของตัวแทนไหมคะคือตอนนี้คือมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
คุณพ่อเขาดีกว่าคุณพ่อนั่นคุณพ่อ ค่ะเบื้องต้นก็คือเรายื่นประกันอะไร
ก็ทีนี้ก็สู้กันในชั้นศาลถูกไหมคะ ตัวตัวเครียดไหมคะพี่พี่เขาเครียดไหม
กำลังใจเป็นไงบ้างคุณพ่อ กำลังใจดี เพราะมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
แล้วพี่คมสิทธิ์เองเขาเป็นไงบ้างเขาตก ไม่มีไม่มีไม่มีปกติปกติ คุณพ่อยืนยันว่าเรามีหลักฐานสู้ในชั้นศาล
ก็อันนั้นผมจะไม่ ไม่ต้องไป ไม่ไม่ไม่ไม่ก็ว่ากัน ไปตามกระบวนการถูกไหมคะ อย่าเกเรคนแก่ดิ คนแก่เหนื่อย

ส่วนทนายความของทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ
ก็บอกว่าคือบรรยากาศในห้องพิจารณาเนี่ยค่ะระหว่างที่มีการทำหนังสือยื่นคัดค้านการประกันตัว
ทนายความของผู้ถูกกล่าวหาเดินมาคุยกับผู้เสียหาย ครับ
มาขอเจรจา นี่ ทางฝั่งผู้ต้องหามาขอเจรจานะคะ ขอ เจรจาเหรอ
แต่ให้ทนายมาคุยนะคะจะมาขอเจรจาบอกเราคุยกันได้ไหม
เจรจากันได้ไหมเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
ทำไมเพิ่งมาแจ้งความมาดำเนินคดีเสนอค่าเสียหายให้ด้วยนะคุณผู้ชม
เสนอให้ด้วยถามเลยมีตัวเลขในใจไหม มีตัวเลขในใจเท่าไหร่ อืม
คุณผู้ชมคะผู้เสียหายเขาไม่คุยนะคะ
เขาไม่ยอมเจรจาเขาก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะ
จริงเหมือนตั้งแรกก็ไม่ได้เจตนาแจ้งเขาอยู่แล้วไง
แค่เขาเป็นคนออกมาเองแล้วตำรวจก็เป็นการมีการสอบสอบเพิ่มขึ้นมา
มันเขาก็เลยก็มาเกี่ยวด้วยประมาณนี้ครับ เรื่องของการบาดเจ็บต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้ถามได้ถามน้องเหมือนกันนะแต่ว่าน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนนะครับ
เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกกระทำมาค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานนะครับ
มันมันจะแบบเหมือนมาเคลียร์หรือต้องดูว่าเขาสำนึกจริงๆในการกระทำความผิดหรือเปล่า
หลังจากนั้นนะคะตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรชะอำก็มาดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายตอนที่จะต้องกลับที่พักที่ราชบุรีค่ะ
ครับ ผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวหลังจากรู้ว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว อืม
ผู้เสียหายพูดแบบนี้เลยคุณผู้ชมน่าเห็นใจเธอเหมือนกันนะคะ

ก็นายคมสิทธิ์ได้ประกันตัวแล้วนี่ อืม
นายคมสิทธิ์ก็รู้นี่เธอพักอยู่ที่ไหนยังไงอะ ครับ
คดีนี้ก็มีผู้ต้องหาสองคนนะฮะ
ผู้ต้องหาหลักก็คือกรศศิตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวนะฮะ ค่ะ
ยังอยู่ในเรือนจำระหว่างการฝากขังช่วงดำเนินคดีนะครับ
คือถ้าฟังจากทนายความของทหารหญิงที่เป็นผู้เสียหายบอกเนี่ย
ถ้าทางฝั่งของผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
พยายามขอเจรจากลายเกลี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อชดใช้ค่าเสียหายต่างเนี่ย
คือตามหลักมันก็ทำได้ใช่ไหม ค่ะ
ก็ทำได้ใช่ไหม มันไกล่เกลี่ยได้ทุกขั้นตอนกระบวนการในชั้นศาลนะคะ
อย่างแฟนของคุณกรศาสิอาจจะไกลเกลี่ยกันไป
ถ้าเกิดเขาไกลเกลี่ยกันได้ก็ว่ากันไป
แม้แต่สิบตำรวจตัวหญิงกรศศิถ้าไกลเกลี่ยกันได้ชดใช้ค่าเสียหายกันได้

ใช่ มันมีกระบวนการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทอยู่แล้ว
แต่มันก็เป็นแค่คดีการทำร้ายร่างกาย
ระหว่างสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ กับ ทหารหญิง ที่ทำร้ายเขา
ซ้อมทรมานเขา ตอนที่เขาอยู่ที่บ้าน แต่
ใช่บางคดีมันมันยอมความกันไม่ได้ไง
ถ้ายอมไม่ได้คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องทำร้ายร่างกาย ใช่
แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมนะฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีนี้เนี่ย
มันมีอีกหลายเรื่องที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ ต้องถูกเคลียร์
เพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานเหลือเกิน
ทำเรื่องยังไงถึงขอตัวมารับใช้ที่บ้านได้
ตัวเธอเองใครฝากเข้าตำรวจ

แล้วใครฝาก ใครแต่งตั้งให้เป็นผู้ประสานงานสว มีหนังสือเชิญขอให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกรรมาธิการหนึ่งของสวอีก
ค่ะ เห็นพี่หนุ่มสรุปในข่าวใส่ไข่ไงคะว่ามี ห้า องค์กรหลักๆที่จะต้องออกมา ชี้แจงนะคะ ห้าโอ้โห
องค์กรหลักมันก็มียิบย่อยอย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปนั่นแหละ
ก็เนี่ยสวก็คือทางสภาใช่ไหมคะทหารตำรวจหมอที่ออกไปรับรองอยู่กัน
รักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทและเรื่องของการศึกษาก็คือทางมหาวิทยาลัยเอกชนที่ถูกอ้างถึง
คือเรื่องของวุฒิปริญญาตรีเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่มีคนฝากเขาเข้าเป็นตำรวจนะ
เพราะตอนเป็นตำรวจเนี่ยใช้วุฒิปวสจบบัญชี อายุ สามสิบแปด แต่หน่วยงานบอกโอ้โหต้องการกำลังพลด้านบัญชี
ก็เลยต้องเอาอายุเกินเข้ามาเกินจากสามสิบห้าแต่เมื่อวานเนี้ยผู้เสียหายบอกว่า อันเนี้ยพอถูกเปิดเผยจากแฟนหนุ่มของยุ้ย
เขาออกมาให้ข้อมูลเพิ่มบอกว่านี่เคยไปใช้เงินห้าหมื่นบาทไปซื้อวุฒิปริญญาตรีให้กับสิบตำรวจโทหยิงกรศศิด้วยนะ ค่ะ
เอาเงินไปจ่ายที่มหาวิทยาลัย ค่ะแล้วเรื่องการซื้อวุฒิคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยเยอะจริงๆพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมไม่ค่อยแปลกใจ คุณผู้ชมไม่ค่อยแปลกใจเรื่องของการจ่ายเงินซื้อวุฒิ ไม่แปลกใจเลย
เหมือนเป็นเรื่องปกติโดยทั่วไป ไม่ได้เลยนะ อย่างนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องผิดค่ะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ถูกอ้างถึงก็ต้องชี้แจงค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมีชื่อของมหาวิทยาลัยเนี่ยเผยแพร่ออกไปด้วยนะฮะเพราะมันมีภาพที่เธอเคยสวมชุดครุย
ใช่เธอเข้าวิธีรับปริญญาของทางมหาวิทยาลัย
วันนี้ก็เลยมีการชี้แจงออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
รองอธิการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนนะครับ
มาเป็นนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจริง เข้ามาเรียนตั้งแต่ปี สองพัน
โดยใช้วุฒิปวสเข้ามาสมัครเรียนปริญญาตรี และจบการศึกษาในปี สองพัน
การเข้าเรียนในคณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์
ผู้ที่จบวุฒิม หก หรือปวสทุกคนทุกสาย สามารถมาสมัครเรียนได้
แล้วก็ไปตรวจสอบในระบบ ของทางมหาวิทยาลัยแล้ว
พบว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ จ่ายค่าเทอมอย่างถูกต้องนะฮะ
ค่าเทอมเนี่ยทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท
ค่าเทอมค่าหน่วยกิจ นี่ ดรวิทยาบอกบอกเขาจ่ายถูกต้อง
และทางมหาวิทยาลัยก็ออกเกรดให้ถูกต้องจนกระทั่งเรียนจบ
มีคนบอกว่านี่เอาเงินห้าหมื่นบาทไปจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย
เพื่อให้เขาจบปริญญาตรีได้วุฒิปริญญาตรี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยานะฮะ
บอกว่าไปตรวจสอบในระบบของมหาวิทยาลัยแล้วนะฮะ
พี่อุ๋ย ไอ้ห้าหมื่นบาทอะค่ะ ผู้เสียหายคนนั้นบอกเอาเงินสดไปวันนั้นแล้วก็ถูกเข้าห้องพิเศษไปห้องนึง
แล้วเหมือนเขามีคนเตรียมเรื่องอะไรไว้แล้วก็จ่ายเงินให้เขาห้าหมื่น

แต่ไม่เป็นไรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาเบญจาธิกุลรองอธิการบดีรองอธิการของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินให้
ว่ามีเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยไปรับเงินของคนที่เขาต้องการจ่ายเงินเพื่อแลกกับการเรียนจบหรือเปล่า
ถ้าพบว่ามีการทำแบบนี้จริง จะดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุด
แต่ขอยืนยันว่าทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีไม่มีการซื้อขายวุฒิปริญญาบัตรอย่างแน่นอน
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาบอกว่าถ้าใครพูดอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ทำให้มหาวิทยาลัยเสียหาย ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ นี่นะฮะ อืม
เมื่อกี้ก็ขึ้นให้ดูหน้าจอไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะผลการเรียนสิบตำรวจโทหญิงกรสศิ ครับ
เขาเรียนคณะรัฐศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ หนึ่ง สิงหาคม สองพัน
สำเร็จการศึกษา สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
คุณผู้ชมเกรดเฉลี่ยแต่ละเทอมเนี่ย ไม่ได้น้อยนะคะ เป็นยังไงฮะ
เอาดูเกรดเฉลี่ยกันหน่อยค่ะเกรดเฉลี่ยของสิบตำรวจโทยิงกรสะสีเหมือนเกรดดีขึ้นด้วย
คือต่ำสุดนี่ สามจุดหนึ่ง นะ สูงสุด สามจุดหกห้า โอ้ถือว่าเรียนเก่งนะเนี่ย
ภาคเรียนการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกรดเฉลี่ย สามจุด
ภาคการศึกษาที่ สอง ปี ห้าสิบแปด เหมือนกัน เทอมสองอะค่ะ เกรดเฉลี่ย
เทอมหนึ่งปีห้าเก้าเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ เทอมสองปีเดียวกันเกรดเฉลี่ย สามจุด ครับ
เทอมหนึ่งปีการศึกษา หกสิบ เกรดเฉลี่ย สามจุด
สุดท้ายเทอมสองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เกรดเฉลี่ย
แต่ที่น่าสังเกตคือเรียนเก่งนะคะ แล้วเกรดดีขึ้นทุกเทอมอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีสวิงว่าเทอมนี้ดีแล้วเทอมต่อไปน้อยลง
คือมันดีขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยค่ะ ครับ ก็เธออาจจะเรียนเก่งนะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่ค่ะอาจจะเรียนเก่งมาก
คือวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ ในเทอมหนึ่งปีห้าแปดครับ

แต่เธอเข้าไปเป็นทหารทำสื่อสารทำข่าว

อันนี้มิ้วไม่ได้อะไรนะคะคนอื่นตั้งข้อสังเกตเฉย
ย้อนไปดูคลิปที่สิบตำรวจโทยิงกรศาสิ
ต่อว่าผู้เสียหายก็จะเห็นว่า
ลักษณะการพูดอาจจะ สื่อสารไม่ค่อยดีมากหรือเปล่า การสื่อสารเนี่ยเหรอ

ในแต่ละคลิปที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดู
เอาเป็นว่าเรื่องของ ทาง มหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่ คุณทำ
ที่ถูกพาดพิงเขาก็ออกมาชี้แจงว่าอย่างนี้

ยืนยันว่าเขามาเรียน เสียค่าเทอมค่าหน่วยกิตอย่างถูกต้อง
ไม่มีการซื้อขายวุฒิด้วยเงินห้าหมื่นบาท

เป็นภาพนิ่งในสถานที่ต่าง
ของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
เวลาไปทำงานหรือไปตามสถานที่ต่างนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนอะไรยังไงบ้างอยู่กับใครบ้าง
แต่หลายคนที่ สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ

โดยเฉพาะในแวดวงตำรวจแวดวงศรีกากี
อย่างนี้ภาพไปร่วมงานศพนะฮะ
ถ่ายรูปร่วมกับทหาร นี่ ชุดทหารนายหนึ่งนะฮะ
ที่เหลือก็ใส่สูตรคาดว่าเป็นนักการเมืองที่อยู่ร่วมเฟรมกันนะฮะ
มีอีกภาพหนึ่งคาดว่าเป็นงานเดียวกันเป็นงานศพเหมือนกัน
ตำรวจโทยิงกรสะสิกำลังยืนคุยกับนายตำรวจนายหนึ่ง
ถ้าดูจากเครื่องแบบน่าจะระดับในพล
อาจจะเป็นจังหวะบังเอิญ ที่ท่านเอามือมา กุมกันอยู่ตรงหน้าตรงนี้พอดี
ก็เลยเหมือนกับเอ๊ะตกลงใครเป็นนายใคร
รูปถ่ายขณะลงพื้นที่กับตำรวจนะฮะ
ยศพลตำรวจเอกนายหนึ่ง
ซึ่งสิบตำรวจโทยิงกรสะสิใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
ข้างในเสื้อโปโลสีชมพูเป็นการเดินตามขณะลงพื้นที่

ชี้นิ้วมาทางสิบตำรวจโทยิงคนนี้
ลักษณะน่าจะทักทายและรู้จักกันมาก่อน
มีรูปน่าจะเป็นในงานเลี้ยงที่บ้านหลังนึงนะครับ
ตำรวจโทยิงกรสะสิกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะ
นี่นะฮะ หันหลังให้กับคนถ่ายนะครับ
ในโต๊ะนี้มีอดีตพบตร อีกคนนึงนะฮะ
ที่นั่งทานข้าวอยู่ด้วย คือไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่อยู่ในภาพท่านอื่นๆเนี่ย จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิกับผู้เสียหายที่เป็นทหารหญิงนะ ค่ะ
แต่มันทำให้เห็นว่าตำรวจหญิงคนนี้เนี่ย เออทำงานใกล้ชิดตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็ไปหลายสถานที่ได้เจอเจอผู้ใหญ่หลายคนทีเดียว ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สิ่งที่คุณผู้ชมถามมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตกลงแล้วที่สิบตำรวจโทหญิงกรศศิบอกว่าเหมือนกับเป็นภรรยาสวครับ
ภรรยาน้อยหรือยังไรก็ไม่รู้สวคือใครอะทำไมยังไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าเป็นภรรยาจริงไหม
หรือถ้าจริงแล้วสวท่านนี้คือใคร เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสวเนี่ยค่ะ ครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเรารายงานมาว่าสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้เผยแพร่เอกสารข่าวนะคะ

ระบุว่านายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา
มอบหมายให้คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาสอบข้อเท็จจริง
กรณีการกล่าวหาสมาชิกวุฒิสภากระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม
กรณีสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ยนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่สังคมกังขา
มีการใช้อำนาจหน้าที่สวฝากภรรยาน้อย
รับราชการตำรวจจริงหรือไม่ ฝากบุคคลเข้ารับราชการทหารจริงหรือไม่
ใช้เวลาไม่เกินหกสิบวันในการตรวจสอบค่ะ
เดี๋ยวจะเร่งการตรวจสอบให้เร็วที่สุดนะคะ
ว่าสวคนไหนมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องคนผิด
เพราะเรื่องนี้มันมีเรื่องของพฤติกรรมรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบคืออะไร

ตำรวจโทยิงกรสะสิมีตำแหน่งอะไรบ้างในวุฒิสภา

ก็ต้องเรียกคนนั้นนั่นแหละมาให้ข้อมูล
ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่า
ถ้าผิดจริงก็จะมีบทลงโทษนะคะ
คือบทลงโทษในส่วนของคณะกรรมการจริยธรรม
ทำได้ก็แค่การตักเตือนการประนาม
แต่สิ่งที่ทำได้คือแบบนี้ถ้าผิดจริงนะคะ

ท่านนี้มีตัวตนจริงและผิดจริงนะคะ
ก็จะต้องส่งเรื่องต่อไปคณะกรรมการป้องกัน
เพื่อเอาผิดในขั้นตอนต่อไปค่ะ ครับ